คุณผู้ชมครับหลังจากที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกออกมา
ระบุว่าผลการทดลองนั้นพบว่าสมุนไพรต้านมะเร็งที่หมอแสง
ฟรีให้กับประชาชนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับ

ทำให้ล่าสุดหมอแสงประกาศว่าจะไม่แจกสมุนไพรต้านมะเร็งอีกแล้วนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ หลายเพจก็บอกว่าในเมื่อฆ่ามะเร็งไม่ได้ยังหน้าด้านแจกทำไมก็อยากเลิกไง เออแล้วมาบอกว่าฆ่าไม่ได้ ก็จะเลิก เดี๋ยวเกิดไปถ้าผิดกฎหมายทำไงอะต่อไป ใช่ไหม ก็ต่อไปนี้ใครจะกินก็ไป
ที่สถาบันมะเร็ง หรืออธิบดีกรมการแพทย์เข้าไปเลย ไปแจ้งเขาไปในลักษณ์ว่าฉันมีความประสงค์จะกิน ผมจะไปเอารายชื่อที่นั่นมาแจก ถ้าอย่างนี้ยังมีปัญหาเรื่องมาก

ผู้หลักผู้ใหญ่ใครจะกินไม่มีแล้วนอกระบบ
เชิญทำเรื่องถึงผู้อำนวยการสถาบันมะเร็ง

นะ มีหมอมีพยาบาลเลย

หมอตุลาการตำรวจทหารพยาบาลที่มากินเนี่ย
ก็ไปแจ้งที่เขียนหนังสือหน่อย

ดิฉันมีความประสงค์ที่จะกินสมุนไพรตัวนี้

นายแสงชัยแห่เลิศตระกูลหรือหมอแสง

กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ได้ออกมาชี้แจงถึงผลการตรวจวิเคราะห์

ได้นำไปทดสอบกับเซลล์มะเร็งเจ็ดแบบ

ไม่สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้

ก็ออกมาโต้ทันควันว่าสมุนไพรของตัวเองนั้น

ส่วนที่กรมการแพทย์นำไปทดลองว่า
ฆ่าเชื้อมะเร็งไม่ได้เท่าที่ควรนั้น

ได้ผลที่แตกต่างกันก็ได้

เอาเชื้อมะเร็งใส่ เอาเคมีใส่แล้วมันตายเอาสมุนไพรใส่แล้วไม่ตาย นายกคงจะไม่รู้เนาะเพราะนายกไม่ได้จบแพทย์เหมือนผม ก็จริงๆแล้ว
ถ้าคิดว่าในหลอดทดลองแก้วเอาสารเคมีใส่ไต
ก็น้ำยาล้างห้องน้ำก็น่าจะตาย
แล้วก็ทำสูตรอะไรไป
ก็เอาน้ำยาล้างห้องน้ำกินเข้าไปมันก็น่าจะตายนะ

ก็บอกแล้วก็รักษาควบคู่กันไป

ก็ยังเห็นหมอหน้าด้านมากินหลายคนเนี่ย
ส่วนใครที่จะเดินทางไปรับสมุนไพรของหมอแสง

แต่หลังจากนี้ก็ต้องรอดูอีกทีว่า

สุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน